คณะอนุกรรมการนวัตกรรมสื่อภายใต้กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
เพื่อร่วมพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ทั้งในระดับจังหวัดและภูมิภาค
หวังผลักดันประเทศไทยก้าวสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ สร้างสรรค์อย่างถูกต้องและปลอดภัย
ในยุคของการสื่อสารไร้พรมแดน ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้ทุกที่ทุกเวลา
ซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากต่อการรับรู้ทัศนคติพฤติกรรมของผู้คน
ผ่านสื่อหลากหลายรูปแบบทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งทางสังคม การเมือง การปกครอง วัฒนธรรม และวิถีชีวิตต่างๆ
โดยกิจกรรมจะจัดขึ้นทั้งระบบออฟไลน์และออนไลน์ แนวทางการดำเนินงานของคณะอนุนวัตกรรมก็มีหลายทางนะครับ เราวางไว้อย่างน้อย เก้า ข้อนะครับ ทั้งเรื่องของการส่งเสริมให้เกิดนวัตกรนะครับ ส่งเสริมให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ เปิดรับฟังความคิดเห็นจาก

และนวัตกรรมสื่อที่มีบทบาทในการขับเคลื่อน
ช่วยเหลือสังคมไทยให้ปลอดภัยและสร้างสรรค์ต่อไป